มาอีกสักบ้านหนึ่งขอพูดคำนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
รู้ใช่ไหมว่าหนูลูกใครใครอะอันนี้ไม่ได้พูดแบบมีอิทธิพลอะไร
แต่จะพูดให้น่ารักก็ได้รู้ใช่ป่ะว่าหนูลูกใครอ่า
น้องแตงไทยลูกพ่อแจ๊ดคุณผู้ชมค่ะ
เลยคุณผู้ชมเออเป๊ะมาจริงเลยนี่แหละค่ะ
รวมไปถึงความเก่งของน้องแตงไทยอายุเท่านี้นะคุณผู้ชม
สารพัดสารเพที่จะขยันคลีเอทนะเริ่มกันที่ความสามารถสายบันเทิงก่อน
ไปออกรายการไหนเรียกเสียงฮาคุ้มค่าตัวแน่นอนโดยเฉพาะชอบเอาเรื่องที่บ้านมาเผามาแฉ
คุณผู้ชมตกมุกกับรุ่นใหญ่ได้อย่างสบายเลยรวมไปถึงความสามารถในเรื่องดนตรี
เล่นกีต้าก็ได้ร้องเพลงคอฟเวอร์หลายคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยแตงไทยว้าวเหมือนกันนะเนี่ย
เสียงเพราะเหลือเกินค่ะสำเนียงก็เป๊ะด้วยเพราะว่าน้องเรียนอินเตอร์
เลือดศิลปินมาตั้งแต่รุ่นปู่ให้มันรู้ซะบ้างหนูเนี่ยแตงไทยลูกพ่อแจ๊ด
ถูกต้องค่ะต่อกันที่ความสามารถในการเป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้าที่แบบแนวศิลปินด้วยนะคุณผู้ชม
คือขายแบบขายเอาสังคมขายไม่สนกำไรนี่ เอาสนุกอย่างเดียว อันนี้นะคะ
คือล่าสุดเนี่ยน้องแตงไทยขอเป็นแม่ค้าขายอะไรขายพวงกุญแจ
ทำขึ้นมาเองเห็นบอกว่าลงทุนไปพันสอง
ทำสี่สิบอันขายอันละสิบบาทแม่คุณเอ้ย
ไม่ต้องคิดคำนวณฟังแค่นี้ก็รู้ว่าขาดทุน

แล้วบอกเลยว่ามารดาอย่างคุณแจงจิตเขา
เห็นลูกสาวขายราคานี้แม่บอกโอ้อีแม่จะเป็นลม
ถามคำเดียวลูกเอากำไรป่ะเนี่ย
ยังไม่รวมค่าส่งนะค่าส่งอีกสามสิบบาท
ขาดทุนเห็นนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่
น้องดีใจแล้วก็มีความสุขที่ต้องการ

ฟังดีนะลงทุนไปพันสอง
ขายได้ สองร้อย บาท
นี่แหละค่ะแล้วก็เต้นเป็นการสมนาคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ

แตงไทยไปเป็นช่างศักดิ์คุณผู้ชมเฮ้ย
เป็นได้ไงเด็กตัวแค่นี้ฟังไม่ผิดค่ะ

ติช่านี่นะหลานสาวพี่ธัญญารามนรงค์

ช่วงแรกเขาต้องสักตามหนังเทียมก่อนนะก่อนจะสักบนผิวลูกค้าจริงเนี่ย
แจ๊ดตอนแรกก็งงว่าเฮ้ยแตงไทยเองก็ไม่กี่ขวบเอง
ขวบประมาณนี้ทำได้หรือเปล่านะ
แต่พอภรรยาเนี่ยพี่แจงบอกว่าเอามาเป็นแบบให้ลูกศักดิ์ดีไหมล่ะ

แล้วผลงานออกมาไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
นี่แตงไทยเจ็ดแปดขวบเองนะสามารถศักดิ์ได้จริง
แล้วแม่แจงก็อธิบายไว้ด้วยว่าต้องลองทุกอย่าง
กว่าแตงไทยจะหาตัวตนเองเจอนั่นแหละ

ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย

คุณผู้ชมคิดดูนะเจ็ดแปดขวบยังขนาดนี้
เดี๋ยวโตขึ้นไปเรื่อยน้องยังมีความฝันไปอีกเรื่อย
เอางี้สังเกตลูกหลานที่บ้านตัวเองนะ

แล้วก็สนับสนุนเพลินไปซะ

หรือว่าชอบงานศิลปะหรือว่าชอบทำอาหารก็ได้